จะชกเนี่ยอีกสักพักเลยหกตุลาคม
แต่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนนะครับได้ทราบกันเนิ่นจะได้รวมใจเชียร์กันว่าเป็นไฟล์สำคัญถ้าผ่านไปได้เนี่ยนะครับเงินมหาศาลรออยู่
ที่สำคัญไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับให้ได้ติดตาม
ในสมัยตอนที่ แหลมยังไม่ได้โด่งดังมาก
ตั้งแต่สมัยยุคนครหลวงนี่ยังไม่ได้ย้ายค่ายมา
แล้วก็ไม่ได้มีค่าใหญ่ถึงขนาดนี้นะครับ
ก็คือคุณภูมิหมาป่าคันไซ
บาคันไซเป็นฉายาของเขาแต่ว่าญี่ปุ่นจะรู้จักกันดี
จริงถ้าคนดูมวยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาอยู่แล้วนะครับ
ก็คือคุณภูมิโกศลสิทธิ์นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เดินทางไปกลับที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
หรือว่าต่อยไฟล์ใหญ่ที่ญี่ปุ่น

แล้วก็เคยพูดคุยกับเราด้วยนะครับในช่วงหนึ่งที่มีข่าวที่มีนักชกไทยที่เป็นนักชกผี
ชกที่ญี่ปุ่นแบบไม่สมศักดิ์ศรีไม่ได้ผ่านการ เช็คลงทะเบียนที่ถูกต้อง
ก็เลยมาให้เรื่องนี้เป็นความรู้กับเราด้วย
นี่ครับภาพในอดีตนะครับก็เคยล่อเป้าให้กับทางศรีสะเกด
สมัยนั้นเนี่ยนะครับ ค่ายมวยของนครหลวงอยู่ในโรงหนังนครนนท
ถ้าใครเคยไปดูหนังที่นั่นเนี่ยจะเป็นโรงหนังชั้นหนึ่ง
แล้วปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโรงหนังชั้นสองแล้วก็ตอนนี้เลิกไปหมดแล้ว
ครับ อะวันนี้นะครับก็เลยมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
สำหรับคนนี้นะครับหมาป่าคันไซ เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะครับว่า
เขาได้ฝากอะไรถึงแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภามวยโลกครับ
แรกจะได้จับเป้าได้ได้จับเป้าด้วยกันมาเต็มๆเนี่ย
อยู่ประมาณปีครึ่งถึงสองปีครับผมครับ
ก็แรกๆจากมาเป็นเด็กที่มุ่งมั่นและตั้งใจครับผมครับ
คือเขาต้องเรียกว่าแหลมเป็นมวยรองบอลแล้วนะครับผม
เป็นมวยที่ใครไม่เห็นค่า
แต่พี่คนนี้ เชื่อมั่นว่าตัวน้องทำได้
เราคุยกันตลอดว่าเราต้องทำฝันให้ได้ครับ
แล้ววันนี้คือน้องพิสูจน์ให้พี่เห็นแล้วว่า

ทุกครั้งเวลาก่อนต่อยเนี่ย พี่จะพูดกับแหลมเสมอว่า
เวลาเราขึ้นเวทีมันไม่มีใครเป็นแชมป์หรอก

เต็มที่ไว้แหลม อื้อหือ คำ พูดนี้ ยังไง กันเองมาก

พอขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ยไม่มีใครเป็นแชมป์หรอก

ถูกต้อง อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว ก็จริงอะนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบกเข็มขัดไปด้วยนี่ก็เสียเปรียบ
แต่คำพูดนี้มันแฝงเรื่องของการไม่ให้กดดันจนเกินไป

บางคนตกใจเพราะไม่ค่อยได้ดูมวยไงบอกว่าผมเนี่ยจับเป้าแหลมบ่อยมากคือ คือ จับเป้าก็คือก็คืออย่างที่เห็นในภาพเนี่ยเขาได้จับเป้า อ่าก็แล้วก็อีกอีกภาษาหนึงก็คือล่อเป้า อ่าอันนั้นก็ฟังก็ล่อแหลมอีก แต่จริงๆก็มีอะไร อาอา อา ครับ ก็ อธิบายให้ฟังตรงนี้ เผื่อ ใคร ไม่ใช่เป็นแฟนหมัดมวยจะไม่เข้าใจ เออเดี๋ยวหาว่าเขาทะลึ่งไม่ใช่นะครับ คือเขาเขาลงนวมใช้คำว่าลงนวมแล้วกัน

ห้ามพลาดแล้วกันคุณผู้ชมครับ
เชียร์เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ

กับเม็กซิกันอันตรายก็คืออิรานดีแอสนะครับ
ในศึกวันแชมเป็นชิป หก ตุลาคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด

ล่าสุดเนี่ยโปรแกรมลงมาเราจะมีนักสู้ดาวรุ่งหนึ่งคนนะครับ

อันนี้เป็นนักมวยหญิงเป็นมวยหญิงเพราะว่าก่อนนี้เราใช้ยอดเชอรี่ไปสู้
เราก็ไม่ได้แชมป์คาดิ้งโชว์เป็นแชมป์ของไต้หวันตอนนั้นไป
เราจะมีโอกาสชิงจากคนนี้อีกหนึ่งคนนะครับจะได้เปล่าติดตามกันได้
แล้วก็มียอดมวยนะครับอย่างเพชรมรกฏวอสังประภัย
มีสะเก็ดดาวเพชรพญาไทยนะครับมีริกะอิชิเกะแล้วก็น้องโอไก่ย่างห้าดาวโอ้โห
นักมวยไทยสุดยอดมารวมตัวในไฟล์นี้เลย
ไฟล์นี้ยังไม่ทันจะชกเลย
แต่ว่ามีข่าวจากฝั่งคนนี้ฮวนฟรานซิโกเอสตราด้านักชกชาวเม็กซิโก
แม่เคยเจอกันมาแล้วไฟล์หนึ่ง ที่เราชนะคะแนนมา ใช่ครับ
อ่าก็ชนะตอนนั้นก็ถือว่าไม่ได้ขาดมาก
แต่ว่าไฟล์ที่วันที่แปดกันยายนเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเกมการชกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูสวยงามมากนัก

ใช่แต่ว่าจะเป็นไฟล์บังคับไหมหรือเปล่าต้องรอคำสั่ง
แต่ที่แน่เขายืนรอเบอร์หนึ่งยังไงก็หนีไม่พ้น
ตอนนี้เนี่ยทางนู้นเขาก็วางนโยบายไว้แล้วว่าเขาต้องการศรีสะเกดเป็นคู่เอก
ก็ต้องดูว่าเจ้าผู้ท้าชิงจะเป็นใคร
ชนะแบบสวยเลยอะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งคนที่แซงคิวได้
โอ้โหถ้ามาอีกทีก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงเพราะเจอกับเราสองทีก็แพ้ไป